คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้า
ในเรื่องการดำเนินคดีกับนายตู้ห่าวกับเครือข่ายทุนจีนสีเทากันหน่อย
เพราะว่าอย่างที่เห็นเนาะเรื่องเหมือนจะเงียบแต่ก็ไม่เงียบ

คุณชูวิทย์มีคำถามทำไมทำไมทำไม
แล้วเอกสารมาเป็นปึ้งเป็นปึ้งเป็นปึ้งตลอดเลยนะแต่หลาย
ครับ เมื่อวานช่วงสายๆ คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ออกมาโพสต์ตั้งคำถาม ที่ค้างคาใจหลายประเด็น
ทำไมตำรวจ ไม่ทำอย่างนั้นทำไมตำรวจไม่ทำอย่างนี้
ทำไมตำรวจไปตั้งข้อหากรอพอแทนที่จะกันไว้เป็นพยาน
อย่างที่คุณบุ๊คตั้งคำถามทำไมทำไมทำไม
หลายเรื่องเลยครับ คนฟังคุณชูวิทย์ก็คล้อยตามว่า
สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดนั้นมันใช่เลย เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างที่คุณชูวิทย์ว่า
เป้าหมายปลายทางที่ผมเคยพูดไว้ถึงจุดหนึ่ง หลุดหมดครับ
แล้วพอคดีหลุด ไอ้ทรัพย์สินที่ไปยึดเขาไว้ที่โน่นที่นี่ที่นั่นที่นี่มากมายมหาศาล
ยึดเขาไม่ได้ต้องคืนกลับเขา แล้วเขาจะฟ้องกลับเอาด้วย
มันเคยเห็นตัวอย่างมาแล้วกับคดีทัวร์ศูนย์เหรียญ
นี่ คุณชูวิทย์โพสต์ หลายเรื่องรายละเอียด
ตกบ่าย เราได้เห็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกโรง ชี้แจงถ้อยแถลงของคุณชูวิทย์ผ่านนักข่าว
ครบทุกประเด็น หลังจากที่ได้รายงานความคืบหน้ากับผบตร.
พร้อมกับพลตำรวจโททิติซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
อันนี้เนี่ยอยากจะให้ฟัง เพราะว่าจะได้เข้าใจว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่ายังไง
คุณสุรเชษฐ์พลตำรวจสุรเชษฐ์บอกว่าที่คุณชูวิทย์พูดมา
เรารับไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดีอาญาข้อหาฟอกเงิน
การจะดำเนินคดีฐานฟอกเงินต้องรวบรวมเส้นทางการเงินทั้งหมด
รวมถึงบัญชีแบงค์ที่เป็นลายลักษณอักษร
ต้องให้ธนาคารเซ็นรับรอง เราไปทำเลยทันทีมันไม่ได้
นักข่าวก็ถามว่าการจับผับจินหลิง นครบาลจับ รอปภเป็นเจ้าของผับ
เป็นไปตามที่คุณชูวิทย์ระบุจริงไหมบิ๊กโจ๊กบอกจริงครับ
ผู้บัญชาการเข้าไปที่เกิดเหตุตั้งแต่วันแรก
คนที่จับมาคือนายธนบดีเป็นรองรปภ ไม่ใช่ผู้ดูแลสถานบริการ
ส่วนจะเกี่ยวข้องยังไงทำไมถึงไปจับรอปภมา
ให้ไปถามพลตำรวจโททิติ ถ้าผมตอบไปจะไม่ตรง
ฉะนั้น เรื่องที่เกี่ยวข้องกับผับท็อปวันเริ่มแรก
ผมต้องตรวจที่ท็อปวันก็มาเกิดประเด็นที่ผับจินหลิง
จึงต้องตั้ง จึงตั้งพนักงานสอบสวนสืบสวน
ผมเป็นผู้กำกับการรวบรวมพยานหลักฐานที่จินหลิง
เป็นหน้าที่ของนหนึ่งคือคือผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
อยากให้ไปถามท่าน ทีนี้เรื่อง ข้อหาฟอกเงินที่คุณชูวิทย์แคลงใจ
ผลตำรวจสุรเชษฐ์บอกต้องตั้งอยู่แล้วผบตรก็กำชับมาที่ยังตั้งไม่เร็ว
เพราะการต้องรอหลักฐาน การสืบสวน เรารู้แล้วว่าผิดจริง
แต่พอจะนำเข้าสำนวนส่งศาลเราต้องให้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องรับรองเอกสาร
เช่นบัญชีธนาคารเส้นทางการเงินจากปปก ต้องขอบคุณคุณชูวิทย์
คดีนี้ยังไม่พบการโอนเงินไปต่างประเทศ พบเส้นทางการโอนเงินเข้าออก
ถึงจะเรียกว่าความผิดนอกราชอาณาจักร วันนี้กำลังไล่เส้นทางกันอยู่
ทีนี้เรื่องยาเสพติดที่คุณชูวิทย์แคลงใจ กังวลว่าผู้ต้องหาอาจจะหลุดจากข้อหานี้
บิ๊กโจ๊กยืนยันว่าไม่พ้นแน่เรามีหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิดเยอะแยะไปหมด
เอาเป็นว่า เรื่องตู้ห่าว ยังไงยังไงหลักฐานก็ชัดเจน
ไม่งั้นศาลก็ไม่ออกหมายจับให้ นี่คำพูดของ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวยงกับตำรวจ ว่าไปมีเอี่ยวเกี่ยวข้อง กับผู้ต้องหา
เรื่องตำรวจตมไม่ต้องกังวลเรามีหลักฐานชัดเจน
สอบมาสองสัปดาห์แล้ว ผบตรก็สั่งว่าโยงถึงใครต้องดำเนินคดีให้หมด
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมก็ต้องดำเนินคดีไม่ละเว้น
นี่ไงครับ คือมิติของความร่วมมือ
ระหว่างผู้ชี้บ่อแส กับตำรวจผู้รับดำเนินคดีผู้รับผิดชอบ
เอาเป็นว่า เรื่องนี้เนี่ยถ้ามีการส่องกล้องโฟกัสกันอย่างนี้
ขออภัยครับน่าจะออกมานอกลู่นอกทางไม่ได้
เพราะนอกจากคุณชูวิทย์แล้ว ผมว่าเรื่องนี้สื่อและสังคม
ก็ส่องกล้องดูอยู่ นั่นเรื่องของคดี
ก็คือ ความเน่าเหม็นของตำรวจที่ไปเกี่ยวข้อง
ไปหาผลประโยชน์กับการทำความผิดของกลุ่มทุนสีเทา
กลุ่มนี้ โดยเฉพาะตำรวจตม.
ที่จริงเนี่ย พฤติกรรมแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
แล้วไม่ใช่เรื่องที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายของประชาชนสังคมไทย
แต่ว่าคราวนี้เนี่ย มันร่วมมือกันเป็นขบวนการ
ระหว่างผู้รักษากฎหมาย กับผู้ที่ทำผิดกฎหมาย
เอาตำแหน่งหน้าที่ไปเอื้อประโยชน์ในทางมิชอบ
ให้ต่างชาติที่เข้ามาทำผิดกฎหมายในหลายรูปแบบหลายวิธีการ
พอน้ำลดต่อก็ผุด ต่อที่ผุดขึ้นมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าสิ่งที่อยู่ในใจคนก็คือว่าตอที่มันยังไม่ผุดขึ้นมาเนี่ยมันมีอีกเท่าไหร่
ใช้ตำแหน่งหน้าที่หากินกับการเอื้อประโยชน์ ให้คนทำผิดกฎหมายแบบนี้
คำถามตัวโตก็คือว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอายังไง
กับความเป็นไปที่เกิดขึ้นมากมายขนาดนี้
คำตอบมีอย่างเดียวต้องให้ยาแรงครับ
มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำให้ตำรวจที่คิดว่า
ถ้าจะทำร่วมมือกันทำผิดกฎหมายแบบนี้ ต้องเจอยาแรง
ในต่างประเทศที่ตำรวจเขาไม่กล้าทำแบบนี้เพราะเขามียาแรง
มีความผิดถึงขั้นไล่ออก
มีความผิดถึงขั้นติดคุก
มีความผิดถึงขั้นโน่นขั้นนี้สารพัดที่เขาใช้ยาแรง
แต่บ้านเราเนี่ย การลงโทษส่วนใหญ่มันจบด้วยวิธีการสั่งย้าย
ย้ายออกไปสักพักหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวก็กลับมาใหม่
ลงโทษกันแบบยักคิ้วหลิวตากัน
เพราะบางทีตำรวจที่อยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญก็ไม่ธรรมดา
คนนี้เป็นคนของคนนั้นคนนั้นเป็นคนของคนนี้คนนี้เป็นเด็กของคนนั้น
สุดท้ายขึ้นมาก็ลูบหน้าป่าจมูก
ตำรวจเหล่านี้เขาถึงไม่กลัวไงครับ
ถ้าเจออย่างประเทศจีนประหารชีวิต
เจออย่างมาเลใกล้บ้านเราทำผิดแบบนี้ไล่ออกติดคุก
ใครมันจะกล้า ใครมันจะกล้าครับ
ถ้ารู้ว่าทำผิดแล้วแล้วโดน
แต่ที่เขากล้าทำเพราะเขาคิดว่าเขามีปลอกคอ
ถึงเวลาขึ้นมานายช่วยได้
ถึงเวลาขึ้นมารูปหน้าป่าจมูกกัน
ก็อย่างนี้มันแก้กันไม่จบหรอกครับ
อยู่ในตำแหน่ง หนึ่งปี ทำให้เห็นได้ไหมครับ
ใช้ยาแรงให้เป็นตัวอย่างได้ไหมครับ แล้วเมื่อนั้นน่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็จะไม่เป็นวงจรอุบาทในวงการตำรวจต่อไปอีก
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณมิ้นครับ